มาดูคนที่อยากจะให้มีจิตกุศลกับเราบ้าง

ดูเรื่องของคุณครูปรีชาก่อนเนี่ยนะคะ
คุณครูปีชาเนี่ยคดียังไม่จบลงหรอก

ใช่งวดล่าสุดนะคะเลขท้ายสองตัวสามสิบใบค่ะ

ส่วนคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
เป็นเศรษฐีนีใหม่ป้ายแดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าถูกไปสิบสองล้านบาท
แต่เธอบอกว่าไม่บอกหรอกว่าเอาเลขมาจากไหน

คุณอายุสามสิบสองปีเท่านั้นเอง
เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในศรีสะเกดนะคะ

งวดสิบหกมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ถูกไปสองใบค่ะสิบสองล้านบาท
เอาหลักฐานก็คือลอตเตอรี่
ลงลายมือชื่อสลักหลังเรียบร้อยแล้ว

หลังจากลงบันทึกประจำวันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พร้อมด้วยคุณพ่อรีบเดินทางกลับนะคะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดเลย
บอกเพียงว่าพี่หนูไม่อยากเป็นข่าวบอกแค่นี้นะคะ

อ่า ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าช่วงสองเดือนนี้
จังหวัดศรีสะเกดมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งต่อเนื่องเลยนะคะ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
นายพงปณิชจันคามิสาวประเภทสองอายุสามสิบสี่ปี
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบสิบสองล้านบาทเหมือนกันเลย
ในงวดเดียวกันนี้นะคะมีชาวศรีสะเกดถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันสี่คน
คิดเป็นเงินรางวัลเฉพาะในพื้นที่เดียว สามสิบ ล้านบาท
งวดต่อมาค่ะนางบุภาจันคามิแม่ของนายพงปณิต

รวยทั้งบ้านไม่ต้องขอยืมกันบ้านหลังนี้
ดีจังเลยนะคะอีกหนึ่งคนดวงเฮงสร้างความฮือฮาในงวดนี้นะคะ
แม้ว่าจะไม่ถึงหลักล้านไม่ถึงหลักแสนแต่ว่าก็ฮือฮาไงเพราะว่า
ตอนนี้กลายเป็นโลโก้เกี่ยวกับเรื่องของลอตเตอรี่ไปแล้วนะ
ครูปีชาใครเห็นครูปีชาก็นึกถึงแต่เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
ครูปีชา ที่ดังจากคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนี่นะคะ
หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว สิบห้า ใบรับไป หกหมื่น บาท
มางวดนี้ก็ถูกอีกแล้วนะเลขท้ายสองตัวสามสิบใบรับไปอีกหกหมื่นบาท
สองงวดต่อกันเลยนะคะครูปรีชานะคะ
ทนายความครูปรีชาก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

รูปครูปรีชาเลยแล้วก็ถือลอตเตอรี่อยู่สองชุดชุดละสิบห้าใบรวมสามสิบใบ
ชุดนะคะชุดละสิบห้าใบรวมเป็นสามสิบใบ
ส่วนนายวรยุทธ์ถือลอตเตอรี่เป็นเลขชุดห้าใบ
พร้อมข้อความว่างวดนี้โชคดีอีกแล้วนะครับผม
ความจริงคือความจริงซึ่งนายวรยุทธ์ถูกรางวัลเช่นกันเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าครูปรีชาซื้อลอตเตอรี่ มาจากแผงที่คุ้นชินกันดี
แสดงว่าดวงเขาสมพงษ์กัน เจ๊เจ๊บ้าบินไงคะ เจ๊เหรอ
แผงเดิมซื้อแผงเดิมตลาดเดิมใช่ไหมแล้วถูกอีกนะ
แต่มันไม่มีเหลือแต่หกสี่ชุดละสิบห้าใบก็เลยเมาส์มาหมดเลยทั้งสองชุด
ทำไมเจ๊ยังมีชุดสิบห้าใบอยู่อะ ทำไมเจ๊ยังมีชุดใหญ่อยู่แบบนี้ทำไมยังรวมชุดอยู่นะ
มีชื่อจริงด้วยนะ เขารวมแค่สองใบไม่ใช่เหรอหรือยังไง ครับ สิคะ
เป็นเรื่องของคนดวงดีเขาเนาะเราก็ได้แต่มองตาปริบ
ทำงานกันต่อไป ถูกต้องนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะ